ประเด็นสำคัญและข่าวใหญ่ที่เราตามกันมาร่วมสัปดาห์แล้วนะครับ

หลังจากที่เกริ่นไว้ในตอนแรกว่าจะมี สิบสี่ ตำรวจ
อาจจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีความผิด
ฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด แล้วก็ให้การเท็จเนี่ยนะฮะ
จะมีรายชื่อใครบ้างเดี๋ยวจะมีการเปิดข้อมูลมาในเบื้องต้นก่อนนะครับ
ทางคดีครับวันนี้บรรยากาศที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด

ที่จะเรียกผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งฝั่งตำรวจและพลเรือน
ก็คือพวกชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์มาให้ปากคำเพิ่มเติม
หลังจากตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
และมีคำให้การที่ไม่ตรงกับภาพเหตุการณ์ที่ปรากฏ
ล่าสุดครับเมื่อวานนี้เนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านลงนาม
ให้โอนย้ายคดีไปอยู่ในความรับผิดชอบของกองบังคับการปราบปราม
เนื่องจากเป็นคดีที่เกี่ยวเนื่องกับคดีการเสียชีวิตของพันตำรวจตรีศิวกร
หรือที่เพื่อนร่วมรุ่นก็จะเรียกกันว่าสารวัตรสิวเนี่ยนะครับ
นั้นให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นการแจ้งข้อกล่าวหา
ผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมว่าคือยังไม่สามารถตอบได้ว่าจะมี
การแจ้งข้อกล่าวหาตำรวจรายใดเพิ่มบ้างเพราะต้องตรวจสอบ
ข้อเท็จจริงความสมบูรณ์ในสำนวนและสอบถามพยานรวมถึง
ภาพจากวงจรปิดทั้งหมดต้องดูเพิ่มเติมครับสอดคล้องกันหรือ
ไม่อย่างไร ส่วนเรื่องตำรวจที่ให้การไม่ตรงกันนั้น จะจริงหรือ
ให้การเท็จต้องดูว่าในการสอบสวนครั้งแรกตำรวจแต่ละนายให้
การไว้ครบถ้วนหรือไม่ เพราะบางคนอาจจะให้การไว้ในมุมที่
เขารับรู้แต่พอภายหลังเนี่ยนะฮะ พอเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเนี่ย
เขาก็ให้การเพิ่มเติมอย่างนี้เรียกว่าไม่ได้ให้ข้อมูลเท็จแต่
บางคนตอนแรกคือให้การว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยแล้วพอตอน
หลังมาบอกว่ารู้ เห็นอันนี้อาจจะเข้าข่ายให้การเท็จลองฟัง
พันธุ์ตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพฮะ
ส่วนในส่วนของ เจ้าที่ตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับว่าจะ ถูกกล่าวหา
หรือไม่นะครับก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการพินากันอยู่นะครับ
ก็เหมือนกับว่าดูจากกล้องวงจรปิดดูจากพฤติการต่างแล้วเนี่ย
แต่ละคนนั้น ได้ดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ
ตอนนี้ก็เราเอาข้อที่จริงมาดูอยู่ครับยังไม่

เอาเป็นว่าทางทีมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ย
เราก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกคนนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความละเอียดในเรื่องของการดู ภาพจากกล้องวงจรปิด
หรือจากคำให้การหรือพฤติการของพยานอื่นเนี่ยเราเราต้องจะ
เราจะทำอย่างละเอียดครับเพื่อความเป็นธรรมของทุกคน
ส่วนที่มีกระแสข่าวออกมาว่าเตรียมจะแจ้งข้อหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่
มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด กับ ผู้กำกับเบิ้มซึ่งท่านเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว ค่ะ
เพราะว่าท่านปลิดชีพตัวเองที่บ้านพักเนี่ยนะฮะ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกอเนกบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ข้อยุติ
ว่าจะแจ้งข้อหาหรือไม่เพราะผู้กำกับเบิ้ม
ให้การไว้ที่สภ.เมืองนครปฐมไปแล้วก็ต้องไปดูข้อมูลอย่างละเอียด
ส่วนกรณีของผู้กำกับการสนพญาไทย
เมื่อวานนี้ท่านก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วก็สอบอย่างเครียด
แล้ววันก่อนนู้นก็ไปมาไปให้ปากคำมาด้วยเนี่ย
กรณีของผู้กำกับการสนพญาไทยยืนยันว่า
ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีไม่ได้บิดพริ้ว

แต่ว่าจะเข้าข่ายให้การเท็จหรือไม่ต้องดูข้อมูลอย่างละเอียดเช่นเดียวกัน
และไม่ใช่แค่ผู้กำกับการสนพญาไทเท่านั้น
ที่เห็นเหตุการณ์ตอนที่ในหน่องเนี่ยเดินมาแล้วยิงสารวัตรสิว
ยังมีพยานอีกหลายปากที่เห็นในส่วนของโต๊ะจีน
กำนันนกเขามีการจัดเลี้ยงที่นั่งอยู่ตรงนั้น
นครปฐมเนี่ยเก้านาย ตำรวจทางหลวงหนึ่งนาย ตำรวจปคมหนึ่งนาย ปทศหนึ่งนาย พันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษรผู้กำกับการสนพญาไทอาจจะถูกดำเนินคดีในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดส่วนข้อหาแจ้งความเท็จให้การเท็จนั้นตรงจุดนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาเพิ่มเติม อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มีการรายงานแจ้งมานะครับ ส่วนตำรวจที่จะไม่ถูกดำเนินคดีเจ็ดนายเป็น
ตำรวจในพื้นที่สุพรรณบุรีหนึ่งนายและที่เหลือเป็นตำรวจทางหลวงในจำนวนนี้มีรองผู้กำกับวสินทร์ด้วยซึ่งท่านเนี่ยเป็นผู้เสียหายนะครับเพราะว่าท่านโดนยิงและท่านก็บาดเจ็บอันนี้เป็นความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดคาดว่าอาจจะมีการแถลงเพิ่มจากบิ๊กโจ๊กทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะดูเรื่องของกล้อง
กล้องเนี่ยมันเป็นคำถามที่เราอยากจะรู้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแหละ
สรุปมันมีกล้องกี่ตัว สรุปกู้ได้กี่ตัวอะไรใดๆเนี่ยทางด้านบิ๊กโจ๊กท่านบอกไปก่อนหน้านี้แล้ว อืม
ก็คือมีกล้องทั้งหมด สิบห้า นะคะ แล้วก็กู้ออกมาได้เนี่ยก็คือ สิบสาม สิบห้า

อ่าทีนี้เราก็เลยอยากจะรู้เพราะพุทธพนักงานสืบสวนในคดีนี้เขาก็จะต้องไปตามร้านหรือช่างที่มีการเข้ามาติดตั้งกล้องวงจรปิดที่บ้านของกำนันนก
เอามาสอบแล้วมาสอบถามพูดคุยข้อมูลเพราะอะไรจะต้องถามถึงเรื่องข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับกล้อง
ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับระบบเซิร์ฟเวอร์ในการบันทึกข้อมูล หรือข้อมูลต่างๆอย่างเช่น การปิดสวิตช์เพื่อให้กล้องเนี่ยมันไม่ได้บันทึกเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุณเวลานั้น สามารถทำได้ด้วยตัวเองหรือไม่
ค่ะก่อนหน้านี้ทีนี้วันนี้เนี่ยความคืบหน้าก็คือชุดสอบสวนก็เลยต้องเรียกค่ะ
เรียกทางด้านเนี่ยผู้ชำนาญการที่เป็นผู้เดินสายกล้องวงจรปิด
ให้บ้านกำนันนกมาให้ข้อมูลนั่นเอง

จริงเนี่ยบ้านนะคะของกำนันนกเนี่ยเขามีกล้องวงจรปิดอยู่แปดตัวเสียสองตัว

เท่ากับว่าทั้งหมดรวมแล้วเป็นสิบห้าตัว
ส่งสัญญาณภาพจากกล้องมาที่เครื่องบันทึกข้อมูล
แล้วบางช่วงใช้ระบบไร้สาย
ถ้ามีการปิดสวิตช์กล้องวงจรปิดจริง
คำถามคือคนที่ไม่ชำนาญการ
หรือสามารถปิดสวิตช์ได้ด้วยตัวเองหรือไม่
หรือบางรุ่นบางเครื่องซึ่งอาจจะไม่ได้ไม่ใช่รุ่นเดียวกันหมดไง
บ้านไงคุณก็สามารถทำได้ด้วยหรือเปล่า
หรือต้องมีการดึงสายออกจากกล้อง
ช่างจะต้องมาให้ข้อมูลและไขความกระจ่างในเรื่องนี้
ตอนนี้เรียกช่างที่ติดตั้งกล้องเนี่ยมาสอบแล้วนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะคะว่ากล้องมุมจรปิดสองตัว
ที่มีการอ้างว่าไม่สามารถบันทึกภาพได้นะ
เวลานั้นถูกปิดสวิตช์เนี่ยจะสามารถเปิดภาพขึ้นได้หรือไม่
หากมีรายละเอียดที่แน่ชัดเดี๋ยวเรารายงานให้ทราบต่อแน่นอน

แม้ว่าอีก สอง ตัวเนี่ยตามข้อมูลบอกว่า หนึ่ง ใน
ก็คือไม่ได้ใช้งานตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหา
อีกตัวหนึ่งนั้นน่าจะถูกปิดระบบไปตอน สิบโมงสิบหกนาที
แต่ว่าร้านกล้องวงจรปิดเขาบอกว่ามันน่าจะมีกล้องตัวอื่นๆมุมอื่น

อาจจะพอจับภาพหรือได้ยินอะไรบางอย่าง
ตอนช่วงที่เกิดเหตุเหมือนกัน เดี๋ยวรอการตรวจสอบ ค่ะ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมคุณขวัญครับ
ตราครุฑให้ดูเอกสารฉบับนี้หน่อย เป็นคำสั่งคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงาน ค่ะ
ตำรวจจังหวัดนครปฐมเรื่องให้คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดนครปฐมพ้นจากตำแหน่งเป็นการเฉพาะรายครับ
โดยในรายละเอียดของเอกสารเนี่ยนะฮะพารากราฟที่
ย่อหน้าที่สองก็คือระบุเอาไว้ว่าเนื่องจากนายประวีนจันคล้าย
มีกรณีถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมดำเนินคดีในความผิดฐาน
เป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิดฐาน
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่าผู้อื่น
ตามหมายจับศาลจังหวัดนครปฐมลงวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้า
จึงเป็นเหตุให้ขาดคุณสมบัติในการเป็นคณะกรรมการตรวจสอบ
และติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดนครปฐม

ว่าด้วยคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจปี สอง
ดังนั้นจึงให้นายประวินจันคล้ายหรือว่ากำนันนกเนี่ยนะฮะ
พ้นจากตำแหน่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศาสนาหรือวัฒนธรรม
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปลงคำสั่ง สิบเอ็ด กันยายน ลงนามโดยท่านผู้ว่านครปฐม
อะนี่เป็นความคืบหน้าเรื่องเกี่ยวกับการปลดกำนันนกออกจากอีกหนึ่งตำแหน่งที่สำคัญ
ในขณะที่อุตรดิษฐ์ก็มีความเคลื่อนไหวในวันนี้เช่นเดียวกันนะ
ค่ะเพราะว่าทั้งเหล่าบรรดาคนที่รักภูมิกับเบิ้มก็ไปแสดงความอาลัยในงานชาปนกิจนะคะ
บรรยากาศในวันชาปนกิจศพค่ะพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์
หรือภูมิกับเบิ้มซึ่งโอ้โหคนไปกันเยอะมากเลยนะคะ
ที่วัดใหญ่ท่าเสาอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ค่ะ
ช่วงสายมีพิธีทอดผ้าบังสกุลสำหรับครอบครัวและเครือข่ายเครือญาติ
ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีถวายเพลงพระสงฆ์ในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา
ก่อนเริ่มพิธีทางด้านแม่ของภูมิกับเบิ้มค่ะ

คุณพ่อเองก็บอกว่ารู้สึกภาคภูมิใจในตัวลูกชายมาก
บรรยากาศยังคงเป็นไปด้วยความโศกเศร้าภาพนี้คุณผู้ชม

คือใครเห็นก็ล้วนแล้วแต่สะเทือนใจแล้วแม่ร้องไห้ออกมาเนี่ยค่ะ

ช่วงบ่ายเองพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลท่านรองผบตร.
เป็นประธานในพิธีมีเพื่อนและญาติเข้าร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมาก
ส่วนบริเวณโดมใหญ่หน้าเมนทางเพื่อนตำรวจ
รวบรวมรูปของภูมิกับเบิ้มในบทบาทต่างๆ
ระหว่างที่ท่านปฏิบัติหน้าที่ทางราชการตอนฝึกฝน
ช่วงที่อยู่กับครอบครัวช่วงที่ท่านเคยบวชเป็นพระสงฆ์ก็มีนะคะ
หลากหลายรูปหลากหลายเรื่องราวมาทำเป็นบอร์ดขนาดใหญ่
แสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
อย่างที่บอกนะคะว่าทุกคนก็ยังอยู่ในบรรยากาศโศกเศร้า

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้สังคมนี้
ช็อกเสียใจแล้วก็มีความสงสัยเกิดขึ้น
กับเหตุการณ์ที่งานเลี้ยงที่กำนันนกจัดขึ้นมาก
เดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าในอีกหลากหลายประเด็นเพิ่มเติมนะครับ